เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาภายในประเทศกันบ้างนะคะ
เรื่องของการแก้ปัญหาราคายางพาราตกต่ำ
ล่าสุดนะคะก็มีการประชุมของคณะกรรมการแก้ไขปัญหาราคายางพารา
ซึ่งวันนี้จะมีการกำหนดราคารับซื้อยางพารา
ไม่เกินกิโลกรัมละ หกสิบ บาทนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เกาะติดบรรยากาศการประชุมด้วยนะคะ
ติดตามได้จากคุณนัทนิชาดอนสุวรรณผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลเชิญค่ะ
การประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหายางพาราในวันนี้
เข้าร่วมการประชุมด้วยสีหน้ายิ้มแย้มค่ะ
พร้อมปฏิเสธกระแสข่าวที่บ่นน้อยใจรัฐบาลค่ะ
การประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหายางพารา

ผลเอกชัดชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ได้เข้าร่วมการประชุมด้วยสีหน้ายิ้มแย้มค่ะ
พร้อมปฏิเสธกระแสข่าวน้อยใจรัฐบาล

และพร้อมปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยเหลือชาวสวนยางต่อไป
และวันนี้จะนำแนวทางแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำทั้ง สิบห้า ข้อ
ในส่วนของกระทรวงเกษตรเข้ามาบูรณาการแก้ไขปัญหา
รวมกับข้อเสนอของคณะกรรมการชุดอื่น
และพร้อมทำงานร่วมกับแปดกระทรวงอย่างเต็มที่
ในการลงไปรับซื้อยางแผ่นดิบโดยตรงจากเกษตรกร หนึ่งแสนตัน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

แน่นอนแหละครับพอมันมีปัญหากระทรวงเกษตรต้องรับผิดชอบใช่ไหมครับ
ตั้งคณะกรรมการยางแห่งประเทศไทยหรือกยทที่ยังมีความเห็นต่างเรื่องตัวคณะกรรมการนั้น
ว่าจะขี้คายในสัปดาห์นี้และจะเริ่มการประชุมนัดแรกได้ในต้นสัปดาห์หน้า
ส่วนแนวทางการช่วยเหลือกเกษตรกรยังมีหลายข้อที่ติดปัญหา
เช่นการปล่อยสินเชื่อที่เดิมให้การช่วยเหลือผ่านธนาคารออมสินนั้น
ล่าสุดทางกระทรวงเกษตรได้มีการหารือร่วมกับธนาคารพาณิชย์หลายรายให้เข้ามาช่วยเหลือแทน
โดยในสัปดาห์หน้าจะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ธนาคารพาณิชย์เข้ามาให้การช่วยเหลือแทนค่ะ
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าร่วมการประชุมว่าขณะนี้รัฐบาลได้เร่งแก้ไขปัญหาราคายาง
ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงแนวทางอย่างชัดเจนแล้ว ล่าสุดราคายางขยับดีขึ้น
ซึ่งการพูดคุยมีแนวโน้มที่จะสามารถขึ้นไปแตะถึง หกสิบ บาทได้ค่ะ
โดยยืนยันว่ารัฐบาลจะไม่มีการเข้าไปแทรกแซงราคายาง ซึ่งราคาต้องเป็นไปตามกลไกตลาด
แต่ขณะนี้ที่รัฐบาลจำเป็นต้องเข้ามาดูแลเรื่องราคานั้นเป็นเพราะยังมีปัญหาอยู่ค่ะ
ซึ่งตนเชื่อว่าผลเอกชัดชัยมีความเข้าใจและไม่น่าจะมีความน้อยใจ
แต่บางครั้งการทำงานของรัฐมนตรีอาจมีการน้อยใจบ้าง
แต่ก็ไม่ท้อแท้และพร้อมสู้ต่อไปค่ะ
และในช่วงบ่ายวันนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ก็จะมีการชี้แจงข้อมูลในส่วนของการช่วยเหลือชาวสวนยาง
ที่เป็นข้อเสนอของทางกระทรวงเกษตรด้วยค่ะ
นานิชาดอนสุวรรณข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ